ที่มีบรรดานักเรียนนักศึกษา
ระหว่างที่อาจารย์มีชัยเนี่ยกำลังแสดงปาฐกถาอยู่ ค่ะ

ก็มีความเห็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเบื้องต้นเนี่ย
เอกประวิทย์เชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
พูดถึงกรณีที่มีกลุ่มนักศึกษาเข้าไปชูป้าย
และแสดงความเห็นคัดค้านร่างรัฐธรรมนูล
รวมไปถึงในช่วงเวลาที่มีการเสนอเรื่องประเด็นร่นเวลานโยบายเรียนฟรี
ในช่วงที่นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนู
หรือว่ากรทเนี่ยกำลังกล่าวแสดงปรัฐกถาเนี่ยนะครับ
พลเอกประวิทย์เชื่อว่ามีกลุ่มบุคคลอยู่เบื้องหลัง
ขณะนี้ให้ฝ่ายความมั่นคงเข้าไปดูแลแล้ว
เพราะกฎหมายกำหนดชัดเจนไม่ให้เคลื่อนไหวชี้นำร่างรัฐธรรมนูล
ยกเว้นกรทที่จำเป็นต้องชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจครับ
ลองไปฟังคำชี้แจงและความเชื่อมั่นในเหตุผลของพลเอกประวิตรกันครับผมมีความเชื่ออยู่แล้วแหละมันต้องมีเบื้องหลัง นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่านักศึกษานะนักศึกษาก็เป็นเมื่อต่อไปเขาโตขึ้นเขาอาจจะรู้แต่ว่าเขาเขาเขา
ความขัดแย้งก็ธรรมดานะครับ บ้านเมืองนะครับ ก็ก็ต้องดูบ้านบ้านบ้านเมืองรอบๆเราดูว่าเป็นยังไง

นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้ง

จากกลุ่มที่ไม่สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญ
โดยบอกว่ากรกตจะจัดเวทีแสดงความคิดเห็น
ทางสถานีโทรทัศน์เท่านั้น
เปิดให้ผู้ที่มีความคิดเห็นต่างกัน
มาแสดงความเห็นได้ฝ่ายละสิบครั้ง

แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ขณะที่การเผยแพร่เนื้อหาร่างรัฐธรรมนูล

ก็จะร่วมกันกับกระทรวงมหาดไทย
เร่งดำเนินการเผยแพร่นะครับ

นายสามารถแก้วมีชัยอดีตสสเชียงราย
พรรคเพื่อไทยยืนยันไม่มีพรรคการเมืองใด
ที่ป่วนเวทีปรัฐกถาของนายมีชัย

เวลาเรียนฟรีจากเดิมถึงมหกก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่มสาม
เท่ากับเป็นการทิ้งไว้กลางทางนะครับ
เด็กนักเรียนยากจนอาจขาดโอกาสในการศึกษาต่อ
ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องหาเบื้องหน้าเบื้องหลัง
แต่ควรจะดูสาระที่เด็กนักเรียนประท้วงว่าจริงหรือไม่
ถ้าจริงก็ควรจะยอมรับ
ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ก็พูดว่าเคยท้วงติงประเด็นดังกล่าวไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ
มาจนถึงขณะนี้แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ยืนยันว่าถ้าหากภักดิ์ประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาล
จะสารต่อการศึกษาขั้นพื้นฐานให้อยู่ในเกณฑ์ถึง สิบห้า ปี
ตามนโยบายที่พักนั้นสนับสนุนมาโดยตลอด
ขณะนี้ร่างนี้หากมีปัญหาในภายหลัง
นายอภิษฎบอกว่าคนที่ทำก็ต้องรับผิดชอบด้วยครับ